มาตามความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสลดมาก
นะครับเพราะว่าคุณยายวัยเจ็ดสิบสี่ปีเนี่ย

เมื่อวานนี้มีคนไปพบเป็นศพตอนช่วงสายนะครับ

อยู่ที่บ้านหนองพงตะบนบ่อสุพรรณ
อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ในท้องที่ของสพทุ่งคอกนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านชั้นเดียวอยู่กลางไร่อ้อยนะครับ
นางทองมาล่ำสมบูรณ์ชัย
อายุเจ็ดสิบสี่ปีเจ้าของบ้านถูกคนร้าย
ฆ่าเสียชีวิตในสภาพนอนหงายอยู่บนที่นอน
ลิ้นจุกปากในปากคุณยายนี่ยังเคี้ยวหมากอยู่เลยยังมีหมากค้างอยู่เลยนะครับ
มีผ้าเช็ดตัวรัดแน่นอยู่ที่ลำคอ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมง
ก่อนที่จะมีผู้มาพบศพ
พบศพเมื่อวานประมาณเก้าโมงเช้า
ก็แสดงว่าตั้งแต่คืนวันเสาร์
เพราะว่ามาพบเมื่อวานตอนสายวันอาทิตย์
จากการตรวจสอบตามร่างกายของผู้ตายนะครับ

แล้วทรัพย์สินที่หายไปก็คือสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาท
มีแหวนทองด้วยนะที่ยายทองมาเนี่ยจะสวมใส่อยู่ก็หายไปเงินสดที่ยายทองมา
เก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อ สองหมื่นบาทก็หายไปนะครับ อ่าตอนแรกทาง
ญาติญาติเขาก็ให้ข้อมูลกับตำรวจสพทุ่งคอกบอกว่าเมื่อเย็นวันเสาร์เนี่ย
สักช่วงบ่ายเย็นนี่แหละเห็นลูกชายคนเล็กมาขอเงินแม่
แล้วก็ออกไปจากบ้าน ก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องอะไรหรือไม่อย่างไร
วันนี้ลูกชายคนเล็กเขาออกมายืนยันแล้วตำรวจก็บอกว่าก็ตรวจสอบแล้วก็
จากช่วงเวลาแล้วก็ไม่น่าจะเกี่ยว ค่ะ เพราะว่ามาช่วงบ่ายๆเย็นๆและช่วงค่ำๆ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องนี้นะครับ
พบว่าที่บ้านที่เกิดเหตุญาติญาติก็มาช่วยกันจัดเตรียมงานศพของ
ยายทองมาบรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้า ทันทีที่ร่างของคุณยายทองมามาถึง
ญาติก็ร้องไห้คล่ำครวนต่อการจากไปของคุณยายนะครับ
ก็ส่งไปชนะสูตรอยู่นะแล้วก็วันนี้ก็ถูกส่งกลับมานะครับ
คุณยายก็ถูกคนร้ายฆ่าอย่างโหดเยี่ยมมากนะครับ
คุณยายใจศรีทองอายุเจ็ดสิบปีเป็นน้องสาวของคุณยายทองมา
ร้องไห้นะครับแล้วก็บอกกับร่างของพี่สาว
บอกว่าขอให้มาบอกหน่อยว่าคนร้ายเป็นใคร
มาบอกหน่อยว่าใครฆ่า อยากจะรู้อยากจะดูหน้าเหลือเกิน
ว่าทำไมถึงได้โหดเยี่ยมขนาดนี้
อยู่ มันฆ่าเจ้าอย่างโหดเหี้ยมใจสัตว์ใจนรก อยู่ว่ามากแล้วมากหักลูกมัน เออ มันดีก็คนอีกมา
หัวใจยิ่งให้กันลั่นดีละจานอีก
มาให้ ไปโดนบันดาลให้มันออกปากเลยมันก็ฆ่าเจ้าก็
อยากให้ตายฟรีนะ
ขณะที่ในสมส่ำสมบูรณ์ชัยนะฮะลูกชายของคุณยายทองมาบอกว่า
ยายทองมาเนี่ยมีลูกทั้งหมดสี่คนในสมนี่เขาเป็นลูกชาย
คนที่สองค่ะนะคือในพื้นที่แถวแถวบ้านเนี่ย
เขาจะปลูกบ้านอยู่ใกล้กันยายเนี่ยยายทองมาอยู่บ้านคนเดียว
อยู่บ้านคนเดียวลูกก็ปลูกบ้านอยู่ใกล้กันนะครับ
บางครั้งในสิงห์ที่เป็นลูกชายคนเล็กสุดนะครับ
ที่ไปทำงานอยู่นอกพื้นที่ก็จะแวะเวียนมาพักอาศัยด้วยกับแม่
ส่วนในสมเนี่ยเขาอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งห่างกันสักยี่สิบเมตร
ทุกครั้งเวลานอนแม่จะล็อกบ้านทุกครั้งทั้งประตูหน้าประตูหลัง
วันเกิดเหตุก็คือคืนวันเสาร์ ในสมบอกว่าเขาไม่ได้อยู่บ้านนะ
แต่คาดว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยต้องเป็นกลางดึกสักประมาณสี่ห้าทุ่ม
ส่วนตัวเชื่อว่าผู้ก่อเหตุต้องเป็นคนในพื้นที่เนื่องจากรู้เส้นทางหลบหนีเป็นอย่างดี
อีกทั้งก่อนหน้านี้ไม่เคยมีคนนอกพื้นที่ผ่านเข้ามาแถวบ้าน
และขณะที่จากการมาดูที่เกิดเหตุพบรอยเท้าของคนร้ายหลายจุด
ตั้งแต่บริเวณหน้าบ้านในบ้านเตียงนอนด้วยคนร้ายเหยียบขึ้นมาบนที่นอนก่อนจะทำร้ายแม่
หลังทราบว่าแม่เสียชีวิตตกใจแล้วก็เสียใจมาก
เพราะว่าปกติแม่เป็นคนอัธยาศัยดีใจดีร่าเริงสุขภาพแข็งแรง
ไม่เคยมีเรื่องกับใครเป็นที่เคารพของลูกหลานนะ
ตอนที่เกิดเหตุช่วงคืนวันเสาร์หมาที่เลี้ยงไว้ก็ไม่เห่านะ

คือก่อนหน้านี้ญาติสงสัยไปที่ในสิงห์ที่เป็นน้องชายคนเล็ก
เนื่องจากก่อนเกิดเหตุมาหาแม่เหมือนกับมาขอเงินแม่
แล้วพออยู่ที่บ้านแม่ได้ไม่นานก็รีบออกไป
ทีแรกก็ ว่าน้องชายมาแล้วทำไมถึงได้กลับบ้านกลับออกไปไวอะไรอย่างเงี้ย
แต่นี้ตำรวจสอบแล้วอะไรแล้วก็ พ้นจากตรงนั้นแล้ว

แต่ทีนี้มันยังมีอยู่แบบระแวกรอบนอก
ที่ทางตำรวจเขายังสงสัยอยู่

เข้าไปตอนประมาณ เจ็ดโมงกว่าใกล้แปดโมง ค่ะ
ตอนนั้นเห็นคุณยายอยู่ยังไงคะ
อยู่ในสภาพที่ คอเขี้ยว
มีผ้าปิดอยู่เราหยิบผ้าออกกันมันก็มีรอยฟกช้ำอยู่แล้ว

แล้วก็บนเตียงก็มีรอยเท้าเหยียบขึ้นไป

อืม ทีมข่าวของเราก็ได้คุยกับภรรยาของในสมด้วยนะคะ

นางสายบัวนิ่มเผาอายุห้าสิบสามปี
เขาเล่าให้ฟังว่าตอนเช้าวันเกิดเหตุนะนะ
ก็เห็นว่าคุณยายตื่นสายกว่าปกติแล้วประตูก็ปิด
ก็เลยตะโกนเรียกตะโกนเรียกอยู่หลายครั้งอะค่ะ
ไม่มีเสียงตอบกลับมาก็เลยให้หลานอายุแค่สิบขวบนะเข้าไปดู
เพราะว่าตัวเธอเองก็ตาไม่ค่อยดีมองไม่ค่อยเห็น
ปรากฏว่าหลานก็ร้องขึ้นมาแล้วก็พูดว่าทวดตายแล้วทวดตายแล้วเนี่ยค่ะ ตัวเองก็รีบไปตามสามี เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะในสมบอกว่าคาดว่าตอนที่คุณยายทองมาอยู่ในบ้านลำพังเนี่ยนะคนร้ายอืม
น่าจะแอบย่องมาตอนกลางดึกแล้วก็งัดแงะหน้าต่างอะค่ะ
เหยียบแคร่ไม้แล้วก็ปีนเข้าไปเพราะว่ามีรอยเท้าดำอยู่ตรงนั้น
แล้วก็เข้าไปหาคุณยายทองมาซึ่งอยู่ในมุ้งบนเตียงนอนนะคะ
คนร้ายเข้าไปขโมยทรัพย์สินคือถอดเอาสร้อยคอแหวนทองแล้วก็เงินสด
ที่คุณยายใส่เอาไว้ในกระเป๋าเสื้อแล้วก็บีบคอจนคุณยายเสียชีวิตนะคะ
จากนั้นคาดว่าคนร้ายน่าจะหลบหนีไปทางประตูหลังบ้าน
แล้วก็หนีหายไปในป่าอ้อยเพราะว่าอยู่กันหลังบ้านเนี่ยจะเป็นป่าอ้อยอะนะคะ ครับ
ด้านในสิงห์ อายุสี่สิบเอ็ดปีซึ่งเป็นลูกชายของผู้ตายเป็นลูกชายคนเล็กอะค่ะ
สิงห์คนนี้ตกเป็นผู้ต้องสงสัย อืม ก็ออกมาเปิดเผยทั้งน้ำตาเลยนะคะ
บอกว่าปกติก็จะกลับมาหาแม่เดือนละครั้งเพราะว่าเขาทำงานนอกพื้นที่นอกพื้นที่
วันศุกร์ที่สิบแปดมกราคมเขาก็มาหาแม่ตามปกติ
แล้วก็มาอยู่กับแม่นะคะจากนั้นเนี่ยก็ออกจากบ้านไปทำงานต่อที่จังหวัดปฐุมธานี
ตอนสิบโมงเช้าของวันเสาร์ที่สิบเก้ามกราคม
ก่อนออกจากบ้านไปในสิงห์บอกว่ายังคุยกับแม่อยู่เลย
แม่ยังคุยอยู่เลยว่าอย่าลืมไปเปลี่ยนยางรถด้วยนะ
เนี่ยค่ะครับในสิงห์บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเสียใจมาก
ตัวเองตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าทำร้ายแม่ตัวเอง
ยืนยันว่าไม่เคยคิดจะทำร้ายแม่เลยนะคะ
แม้กระทั่งจะต่อว่าหรือจะด่าแม่เนี่ยยังไม่เคยเลยไม่กล้า
ก็เลยเป็นไปไม่ได้ที่ตัวเองจะมาก่อเหตุนี้
ก่อนวันนั้นผมไปจากแม่ตอนสิบโมงเช้า
แล้วพอประมาณบ่ายซ่อง ทางเจ้าของเป็ด
ให้ผมไปช่วยฉีดยาเป็ด ที่ปฐุม

นอนค้างอยู่ที่นู้นเลยไม่ได้กลับมา
แล้วพอมาทราบว่าแม่เสีย
ก็ตอนเช้าของวันอาทิตย์
ถ้าคิดว่าพ่อมันเป็นไปไม่ได้
แค่คำว่าด่าแม่ผมยังไม่กล้าเลย
ก็อยากให้ตำรวจเขาจับได้ไว

อยากจะรู้ว่ามันเป็นใคร
คือทางพลโดนตรีคมศักดิ์สุมังเกษตร
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรีบอกว่า
จากการสอบปากคำในสิ่งในเบื้องต้นเนี่ย

เพราะว่าก็มาอยู่กับแม่นะวันศุกร์
แล้ววันเสาร์ก็ออกจากบ้านไปช่วงบ่าย
ช่วงสายสายบ่ายเนี่ยตามที่ในสิงห์บอกนะ
โดยช่วงเย็นเนี่ยเย็นวันเสาร์ที่สิบเก้าเนี่ย
ก็ยังมีคนเห็นว่าคุณยายเนี่ยผู้ตายเนี่ย
ยังนั่งคุยกับญาติญาติอยู่ที่หน้าบ้าน
แต่มันมีรอยต่อช่วงกลางคืนไง

เช้าวันอาทิตย์ที่มีคนมาพบศพคุณยายเนี่ย

เพราะว่าช่วงเกิดเหตุกลางดึกเนี่ย
เป็นที่น่าผิดสังเกตก็คือคนร้ายช่วงที่เข้ามาก่อเหตุ
สุนัขที่คุณยายเลี้ยงเอาไว้ไม่เห่าเลย
สงสัยว่าคนร้ายคนนี้ต้องเป็นคนที่เข้านอกออกในบ้านนี้ได้
แล้วก็รู้ได้ว่าผู้ตายนั้นเก็บทรัพย์สินเงินทองเอาไว้ตรงไหนบ้าง
ถึงเอาไปได้หมดทั้งสร้อยทั้งแหวน ทั้งเงินในกระเป๋าสองหมื่นบาทนะครับ
แต่เชื่อว่าช่วงเกิดเหตุคุณยายทองมา คงไม่ยอมให้ทรัพย์สิน
หรืออาจจะให้แต่คนร้ายกลัวว่าจะจำหน้าได้
ก็เลยบีบคอจนเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไป
วันนี้คุณอรพันธ์ขันทองคำผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบดูจุดเกิดเหตุที่เป็นบ้านของคุณยายทองมาอยู่กลางป่าอ้อยนะฮะแถว
นี้จะมีบ้านอยู่สี่ห้าหลังเป็นบ้านเครือญาติของผู้ตายทั้งหมด
สร้างอยู่ไม่ห่างกันมากนักล้อมรอบด้วยป่าอ้อยมีถนนทางเข้าเพียงทางเดียว
แต่ว่าทางออกเนี่ยสามารถฝ่าป่าอ้อยไปทะลุถนนใหญ่ได้
จากการสอบถามไม่มีใครเห็นอะไรผิดสังเกตนะครับ
พบเพียงรอยเท้าดำคล้ายกับไปเหยียบดินก่อนย่องปีนเข้าบ้าน
เป็นรอยเท้าของคนร้ายที่คาดว่าเป็นผู้ชายรูปร่างผอมสูง
พันธุ์ตำรวจเอกปัจจพลรอดโพทองภูมิกับการสพทุ่งคอก
เจ้าของท้องที่บอกว่าขณะนี้คดีถือว่ามีความคืบหน้าไปมาก
หลังเกิดเหตุได้เรียกญาติและคนใกล้ชิดมาสอบปากคำแล้ว
หนึ่งในนั้นคือในสิงห์ลูกชายคนเล็กจากการสอบปากคำเบื้องต้นยังไม่พบพิรุษจึงปล่อยตัวไปก่อน
ขณะที่ข้อมูลจากชุดสืบสวนล่าสุดตอนนี้แบ่งผู้ต้องสงสัยเป็นสามกลุ่มนะครับ
ก็คือหนึ่งกลุ่มบุคคลที่ใกล้ชิดกับผู้ตายสองกลุ่มชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียง
แล้วก็สามกลุ่มคนงานก่อสร้างที่อยู่ในพื้นที่ข้างเคียงเหมือนกัน
ซึ่งการสอบสวนผู้ต้องสงสัยทั้งหมดสอบไปแล้วนะครับ
มสังหารก็แน่นอนว่าก็คือฆ่าชิงทรัพย์
ค่ะ ไม่ว่าจะหนีเก่งขนาดไหนคนร้ายทิ้งหลักฐานไว้เสมอค่ะ